ไปจะเป็นท่านชลน่านศรีแก้ว แล้วก็ท่าน วีรกรคำประกอบนะครับ
เนื่องจากว่ามีสวมีอีกสองท่านแต่ว่าสมาชิกเนี่ยอยู่อีกหลายท่านนะครับ
ผมก็ขออนุญาตว่าอาจจะไม่สลับไปทั้งหมดนะครับหลังจากท่านนิกรจำนงแล้ว
ก็จะมาท่านชวลิตวิชยสุทธิ์ ครับ หลังจากท่านวีรกรแล้วนะครับ
ก็จะเป็นท่าน ชวลิตวิชยสุทธิ์ครับขอเชิญ คุณชลน่านครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่านศรีแก้ว
ผู้แทนรัศดรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมขออาศัยข้อบังคับข้อที่สามสิบสอง การเสนอยติ
โดยไม่ต้องเสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือวงเล็บหนึ่งครับ
ขอให้ที่ประชุมรัฐสภา พิจารณาเป็นเรื่องด่วนนะครับ
เป็นยัตติขอให้รัฐสภา ได้ร่วมกันพิจารณาหาแนวทาง
การปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แนวทางที่หนึ่งครับ
ให้รัฐสภาทำหน้าที่ ตามที่มีหน้าที่และอำนาจในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ

เพิ่มเติมฉบับที่พศ ในวาระที่สามต่อไปนั่นคือมีการลงมติ
แนวทางที่สองครับ ให้รัฐสภาพิจารณาชะลอการลงมติ
แล้วไปดำเนินการตามข้อเสนอคือส่งให้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องหน้าที่และอำนาจ
นั่นคือก็ไปขออำนาจของรัฐสภาต่อไป แต่ว่าขอเป็นหลักการเบื้องต้นไว้ก่อน
แนวทางที่สามครับ ให้รัฐสภาชะลอแล้วไปจัดทำประชามติ
ตามที่มีบางท่านเสนอ และแนวทางสุดท้ายครับ
ซึ่งเป็นแนวทางที่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นยติได้
ก็คือยัตติตามข้อเสนอของท่านสมาชิกวุฒิสภาสองท่านนะครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามคือท่านสมชาย และท่าน เสรีสุวรรณภาดลนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับสี่แนวทางนี้ ก็ให้สมาชิกร่วมกันพิจารณา
หลังจากนั้นท่านประธานสามารถที่จะขอความเห็นได้เลยว่า
จะออกแนวทางไหนอย่างไรก็เป็นมติของรัฐสภาเรา
ผมกลับมา สี่แนวทางท่านประธานเป็นยติที่ผมขอเสนอให้รัฐสภาได้ร่วมกันพิจารณา

ผู้รับรอง สี่สิบท่านใช่ไหมหมอครับ
เจ้าที่ช่วยนับหน่อยนะเดี๋ยวคนประท้วงอีกครับ

นะครับ ท่านประธานที่เคารพ ครับผมครับ
กระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่านสมาชิกรัฐสภาขออนุญาตที่จะอภิปราย ประกอบเหตุผลนะครับในการเสนอยติในครั้งนี้
ผมมี เหตุผลที่จะกลับเรียนท่านประธานครับ จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด หน้า ที่เรียกว่าคำวินิจฉัยกลาง

ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างชัดเจนในวรรคสุดท้ายย่อหน้าสุดท้าย
โดย เขียนอย่างชัดเจนว่า ดังนั้นจึงวินิจฉัยว่า

รัฐสภามีหน้าที่และอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญได้
จัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่ได้นะครับท่านประธานครับ
ไม่ได้บอกว่าแก้ไขได้ไม่ได้เพราะไม่เกี่ยวเพราะเราไม่ได้ถาม
มันเป็นหน้าที่เราของเราโดยตรงอยู่แล้ว
จัด จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ โดยต้องให้ พี่น้องประชาชน
ผู้เป็น ผู้สถาปนารัฐธรรมนูญได้ไปออกเสียงประชามติ
เสียก่อน ว่ามีวัตถุประสงค์จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
และเมื่อจัดทำร่างนะครับผมขีดเส้นใต้ด้วย
ร่างรัฐมนุนฉบับใหม่เสร็จแล้วเนี่ย
ก็ให้นำร่างรัฐมนุนฉบับใหม่นั้นไปถามพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะเห็นชอบด้วยหรือไม่ นี่คือสาระของคำวินิจฉัย
ท่านประธานครับจากคำวินิจฉัยตรงนี้เนี่ย
มันเป็นที่มาของการที่จะหาแนวทางในการปฏิบัติว่าเราจะทำอย่างไร
เพราะขณะนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาร่าง รัฐธรรมนูญ
แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ อยู่ในวาระที่
กำลังจะลงมติว่าจะเห็นชอบกับวาระที่สามหรือไม่
คำวินิจฉัยที่เกิดขึ้นขณะที่เราทำหน้าที่อยู่
ท่านประธานครับ มีข้อสงสัยที่สำคัญคือ
ไม่ใช่หน้าที่และอำนาจล่ะครับเพราะชี้ชัดเจนว่าเรามีหน้าที่และอำนาจ
อย่างชัดเจนในการจัดทำรัฐมนุนฉบับใหม่
แต่ข้อสงสัยที่เป็นข้อถกเถียงกันมีสองเรื่องครับท่านประธานครับ
เรื่องที่หนึ่ง เวลา ที่จะทำมติคำว่าเสียก่อนหรือก่อน
จัดทำร่างรัฐมนุนฉบับใหม่ แต่ละคนแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่าย
ก็ตีความแตกต่างกันไป ประเด็นที่สองครับ
มีข้อสงสัยว่าบางท่านบางคนไปวินิจฉัยว่า
การเขียนคำวินิจฉัย ส่วนกลางนะครับซึ่งผมขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานครับ
ผมไม่เห็นว่าจะเป็นคำวินิจฉัยนะครับ เพราะคำวินิจฉัยสุดท้ายนั่นคือคำวินิจฉัย
แต่สิ่งที่เขียนตั้งแต่หน้าที่หนึ่งนะครับถึงหน้าที่สิบบรรทัดสุดท้ายเลยเนี่ย
ก่อนที่จะมีคำสรุปว่าดังนั้นจึงวินิจฉัยว่านั่น
นั่นคือข้อพิจารณาครับเป็นเหตุเป็นผล ของการที่จะวินิจฉัย
เป็นการเอามาร่อนตะแกงครับ ร่อนได้คือคำวินิจฉัย
มีหลายท่านหลายคนไปหยิบเอาข้อพิจารณาเหล่านั้น มาวินิจฉัยว่า
ให้ทำประชามติก่อนที่จะยื่นยติ แก้ไข รัฐธรรมนูญ
โดยอ้างหน้าสิบวรรคท้ายเนี่ยนะครับ อ้างหน้าสิบวรรคท้ายบอกว่า
ต้องยื่นยติก่อนที่จะส่งร่างลำนูลแก้ไขเพิ่มเติม
ก็เลยเป็นที่มาของเพื่อนสมาชิกนะครับ
ขอให้สภาพิจารณาว่าจะไม่ลงมติหรือจะไม่พิจารณาในวาระที่สามต่อไป
ไม่น่าจะรับเป็นยติได้ เพราะการเสนอยติไม่ให้สภาลงมติ
ไม่ชอบด้วยข้อบังคับ เป็นการขัดขวางหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา
และที่สำคัญครับ การทำหน้าที่ของรัฐสภาเป็นตามบท
บรรยัติของรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
เมื่อพิจารณาวาระ ที่สองเสร็จแล้วนะครับ
เว้นไว้สิบห้าวัน แล้วดำเนินการลงประชามติ
ลงมติในวาระที่สามในวงเล็บที่หกครับ บังคับไว้อย่างนั้นเลย
เขียนไว้อย่างนั้น ถ้าเราเสนอยติว่าเราจะไม่พิจารณา
เราจะไม่ลงยติลงมตินั่นเท่ากับเราไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ
เขียนอยู่ในปัจจุบันครับ แต่เรากลับไปเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งไปตีความเอาเองมาวินิจฉัยว่าไม่ลงมติไม่พิจารณา
เพราะสารลำนูนเขียนมาอย่างนี้ เขียนว่าในการจัดทำร่าง
ผมขออนุญาตท่านประธานอ่านครับเพราะประโยคนี้สำคัญมากครับ
ผมขออนุญาตท่านเวลาเวลาท่านประธานครับ การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ด้วยวิธีการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมให้มีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง
ย่อมมีผล เป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อันเป็นการแก้ไขหลักการสำคัญ
ที่ผู้มีอำนาจสถาปนารับนูลดั้งเดิมต้องการปกป้องและคุ้มครองไว้

ท่านไปตีความว่าการเสนอแก้ไขเพิ่มเติม

ว่าด้วยการจัดทำรัฐมนต์ฉบับใหม่
เป็นการเริ่มทำรัฐมนุนฉบับใหม่
เป็นการเริ่มทำรัฐธรรมนุนฉบับใหม่
ท่านเลยบอกว่างั้นต้องไปทำประชามติก่อนยื่นยติ
ผมตรวจถ้อยคำข้อพิจารณา

ข้อพินาของศาลเนี่ยไม่มีคำใดเลย
ที่สารบอกว่าต้องไป เริ่มทำก่อนยื่นยติ

การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ท่านวินิจฉัยไปตอนท้ายเนี่ย
ด้วยวิธีการที่เรากระทำอยู่ขณะนี้
มันเป็นกระบวนการหลักเกณฑ์วิธีการนะครับ
ในการจัดทำเรายังไม่ได้ทำรัฐมนุนฉบับใหม่
เป็นหลักเกณฑ์วิธีการเป็นกระบวนการ

เขียนชัดเจนครับย่อมมีผลครับ
คำว่าย่อมมีผลนี่มีผลเมื่อไหร่ครับท่านประธานครับ
ก็ต้องมีผลตั้งแต่เริ่มร่างยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ผ่านประชามติทูลข้าวประกาศใช้นะครับ
ถึงจะเป็นการยกเลิกรัฐมนุนปี
หกสิบ กระบวนการอีกยาวครับ อีกยาวมาก

ในการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยเป็นการเริ่มต้นการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
ในมุมผมผมไม่เห็นด้วยกับการตีความอย่างนี้
ซึ่งสมาชิกท่านที่ตีความอย่างนี้กำลังสู้เรื่องนี้อยู่ว่า

ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเสนอ แนวทางที่หนึ่งให้ทำหน้าที่ต่อ
ก็คือทำหน้าที่ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เขียนบังคับไว้ทุกขั้นตอน
ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่สองห้าหกวงเล็บหกครับ
กำลังจะลงมติในวาระที่
สาม ท่านประธานครับ
เหตุผลที่ผมบอกว่าสามารถทำต่อได้
ชอบด้วยบทบรรยัติรัฐธรรมนูญและสอดคล้องกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
เพราะอะไรครับเพราะหนึ่งครับ
สารลำนูนชี้เลยว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ให้มีการจัดทำรัฐมนุนฉบับใหม่เนี่ยกระทำได้
ไปดูปีห้าห้าครับ
คำวินิจฉัยที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสองทับสองห้า ก็เขียนทำนองนี้
และอันสุดท้ายเนี่ย ก็ตีความได้อย่างนั้นว่าจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้
ถามว่าทำไมผมบอกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดสิบห้าทับหนึ่งสามารถทำได้

ขั้นตอนการมาทำทำประชามติซีกนู้นอาจจะตีความบอกว่าต้องทำก่อนยื่น
แต่ผมเองซีกร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดอาจารย์หลายๆท่านครับ
ผมจะอยากอยากจะยกตัวอย่างท่านประธาน
ผมสามารถพูดชื่อบุคคลภายนอกได้ กล่าวอ้างได้เพราะท่านไม่ได้เสียหายใดๆ
ท่านอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ ท่านสมชัยศรีสุทธิยากร
ท่านอาจารย์ปริญญา เทวานฤมิตกุล และ อาจารย์พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยครับ
ล้วนมีความเห็นอย่างนี้หมดเลยว่า คำว่าก่อนเนี่ยหมายถึงก่อนการจัดทำ
เพราะฉะนั้นขั้นตอนขณะนี้เป็นขั้นตอนก่อนการจัดทำ
เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา รายมาตราครับไม่ใช่การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
และที่สำคัญครับ การลงมติในขั้นตอนนี้เนี่ยมันมีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญรองรับ
ก็คือมาตราสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บแปดไงท่านประธานครับ
เมื่อผ่านประชามติแล้วก็ส่งให้ ไปทำประชามติ
ก็คือการสอบถามความเห็นพี่น้องประชาชน ว่าเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญลักษณะอย่างนี้หรือไม่
ซึ่งแน่นอนครับเราก็สามารถถามวัตถุประสงค์ไปได้เลยว่า
ท่านมีความประสงค์จะให้มีการจัดทำรำนูลฉบับใหม่หรือไม่
การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นให้ดำเนินตาม ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่แนบมานี้
เห็นไหมครับ ได้ทั้งทั้งวัตถุประสงค์ได้ทั้งหลักเกณฑ์วิธีการและกระบวนการไปพร้อมกัน
และเป็นการทำประชามติครั้งแรก
สารรัฐธรรมนูญบอกว่าทำก่อนและทำหลังทำสองครั้งครับทำสองครั้งท่านประธาน
มีความเห็นแย้งว่า ต้องไปทำก่อนที่จะยื่นยติ

หนึ่งครับไม่มีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมาย รองรับ
ท่านจะเอากฎหมายฉบับใดเอารัฐธรรมนูญมาตราใดมารองรับการทำประชามติก่อนยื่นยติครับ
ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับนี้ท่านประธานครับ
มีอยู่สองมาตราเองครับที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องการทำประชามติ
มาตราที่หนึ่งคือมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหกครับ
โดยไม่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ
ไม่ใช่เป็นเรื่องของบุคคลเนี่ย ส่งไปทำประชามติตามกฎหมายบัญญัติ
กฎหมายนั่นคืออะไรครับกฎหมายประชามติที่เรากำลังยกร่างอยู่เนี่ยท่านประธานครับ
อยู่ในวาระสองกำลังจะพิจารณาเนี่ยฮะ มาตราที่สองรัฐธรรมนูญเขียนไว้
มาตราที่สอง สองร้อยห้าสิบหกวงเล็บแปดมีสองมาตรานั้นครับ
สองร้อยหกสิบสองวงเล็บแปดนี่เป็นว่าด้วยการทำประชามติกรณีแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
เพราะฉะนั้นกฎหมายประชามติที่เรากำลังพิจารณาเนี่ยก็เลยมาเขียนรองรับท่านประธานครับ
รองรับสองมาตราร่างมาตราสิบ รองรับด้วยการทำประชามติ
ที่มีการกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญและ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
อยู่ในมาตราสิบในร่างมาตราสิบครับ
ร่างมาตราสิบเอ็ดท่านประธานครับ เป็นเรื่องอื่นใดครับ
เรื่องอื่นใดที่คณะรัฐมนตรีเห็นว่าจะต้องส่งไปทำประชามติก็เขียนรองรับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหกนะท่านประธาน
ผมถามเลยว่าแม้มีกฎหมายประชามติฉบับนี้ออก
ท่านจะใช้กฎหมายฉบับนี้ไปทำประชามติก่อนยื่นยติ
มาตราไหนครับเอามาตราไหนอะ
ถ้าจะเป็นเรื่องลำนูนคุณต้องใช้ร่างมาตราสิบเท่านั้น
และร่างมาตราสิบก็บังคับว่าเป็นไปตามที่ลำนูลกำหนดก็คือ
หก วงเล็บแปดต้องทำหลังจากวาระสามเท่านั้น
ทำก่อนไม่ได้ ทำก่อนไม่ได้ท่านประธานครับ
นั่นคือการทำประชามติ ด้วยความเคารพท่านประธานครับ
เรื่องที่ผมอยากจะกลับเรียนท่านประธาน ในสิ่งที่ ให้มันชัดเจนก็คือว่า
ข้อหารือหรือข้อปรึกษาของฝ่ายกฎหมายของรัฐสภาทั้ง
วุฒิสภาและ สภาผู้แทนราษฎร ทำให้รัฐสภาของเรา
มีความไขว้เขวและตัดสินใจลำบากมาก
โดยเฉพาะฟังจากท่านประธานผมเองเห็นใจท่านประธานมากครับ
เราเห็นคำวินิจฉัยครับยังไม่เห็นข้อพินาเนี่ย
ที่ปรึกษากฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรเราออกมาชัดเจนว่า
ดำเนินการโหวตวาระสามได้เลย มีหน้าที่อำนาจโดยชอบเลย
แต่พอไปเห็นคำวินิจฉัยกลางมีข้อพินาหน้าสิบเท่านั้นครับ
สั่นเป็นเจ้าเข้า ด้วยความเคารพท่านประธานผม
ไม่ก้าวล่วงฝ่ายประจำเขาผมเห็นด้วยกับท่านประธานนะครับ
ฝ่ายประจำเขาไม่มีผลประโยชน์หรอกครับเขาอยู่ตรงกลาง
แต่ข้อเสนอของฝ่ายกฎหมายของรัฐสภา
เป็นข้อเสนอเป็นที่ปรึกษาของท่านประธานเท่านั้นนะครับ
ไม่ใช่เป็นที่ปรึกษาของรัฐสภา
เพราะฉะนั้นอำนาจทุกอย่างอยู่ที่รัฐสภา
การตีความท่านก็มีสิทธิ์ตีความได้
และผมเองก็บอกด้วยความเคารพนะครับ
ถ้าเจตนาไม่บริสุทธิ์นี่ผมไม่ได้หมายถึงหมายถึงฝ่ายประจำนะฮะ
การตีความโดยหยิบเอาข้อความข้อพิจารณาที่เป็นเหตุเป็นผล
เพื่อจะนำสู่บอกว่า รัฐสภามีอำนาจหน้าที่ในการจัดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แต่ต้องไปทำประชามติก่อนจะทำใหม่เท่านั้นนะ
ท่านกลับเอาไปหยิบเอาท่อนเดียว ไปบอกว่า

คือกระบวนการการเริ่มจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
เพราะฉะนั้นโหวตวาระสามไม่ได้ต้องไปทำประชามติก่อน
ไม่อยากให้มีลำนูนใช้อยากเอาหกศูนย์ใช้ต่อไป
มันเป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายท่านประธาน
ถ้าภาษากฎหมายเขียนอย่างนั้นเลยนะนำเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นประโยชน์กับตนเองเนี่ย
ผมด้วยความเคารพท่านประธานครับ
อยากจะให้รัฐสภาเราทำหน้าที่ของเราอย่างภาคภูมิ
เพราะมันเป็นหน้าที่และอำนาจโดยตรงของเรา
สารรัฐธรรมนูลท่านเขียนชัดครับว่าเป็นหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา
ในการจัดทำรัฐมนุนฉบับใหม่เอง

จะยกร่างเองก็ได้หรือจะมอบอำนาจให้ใครไปทำก็ได้
แต่รัฐสภาเป็นผู้กำกับดูแลมอบไป
เป็นหน้าที่เราครับจะมีสอสลโดยรัฐสภาเขียนให้ไปทำ
แล้วมาผ่านรัฐสภาก็ได้ จะตั้งกรทขึ้นมายกร่างก็ได้
ทำได้หมดครับ นั่นคือทำใหม่เลยนะฮะ
แต่สารลำนูนไม่แตะกระบวนการของการแก้ไขเพิ่มเติมเราเลย
เพราะอะไรครับเพราะท่านรู้ว่านี่คือหน้าที่เราโดยตรง
และที่สำคัญครับจริงสารเขาไม่อยากรับหรอกครับ
เพียงแต่มันเป็นมติของสภาเราไปท่านจึงรับ
พอรับแล้วเนี่ยเหมือนกับรูปหน้าเราเลยครับ
เพราะคำวินิจฉัยของท่านเองบอกว่ามีหน้าที่และอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ไม่ถามก็รู้อยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติครับ
ในการตรากฎหมายมาบังคับใช้กฎหมายหมายถึงรัฐธรรมนูญได้ด้วย
ถามไปท่านก็ตอบตรงตามหลักการอยู่แล้ว

ผมเองเนี่ยอยากจะให้สมาชิกรัฐสภาเราช่วยกันพิจารณา
เดินหน้าโหวตวาระสามไปครับ
เพื่ออะไรครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเขาได้ใช้อำนาจของเขา
ตัดสินว่าเขาจะมีหรือไม่มีรัฐมนุนฉบับใหม่

ถ้าเราปิดกั้นนั่นคือเราปิดใกล้อำนาจประชาชนครับ

สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาครับท่านประธานครับ

วิกฤตลำนูนปีสามสี่ครับ
ในปีสามห้าเกิดการนองเลือด

เพราะว่าประสบการณ์ตรงนี้มันขมขืนมาก
อย่าให้ประเทศชาติบ้านเมืองเรา
มีอันเป็นไปเพราะการตัดสินใจของรัฐสภาเรานะครับ
เราต้องเห็นแก่บ้านแก่เมืองท่านประธาน

ลูกหลานเราข้างหน้าอยู่อีกนาน
คนพวกนี้มันก็ตายผมก็จะตายเหมือนกัน

ด้วยความขอรบท่านประธานครับที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ย
ผมอยากให้ทุกท่านกลับมาครับ
ทีนี้ผมกลับมาประเด็นยัดข้อเสนอในเรื่องที่๒

ผมต้องการเน้นย้ำนิดเดียวผมเชื่อว่าสมาชิกจะออกมาให้เหตุผล
การชะลอไว้ก่อนแล้วไปทำประชามติ
เหมือนที่หลายท่านเสนอคือพักไว้

ผมก็เห็นว่าทำไม่ได้ครับ
หลายท่านเห็นว่าทำไม่ได้เพราะรับนูนมันตกไปแล้ว

แต่ผมเห็นว่าทำไม่ได้เพราะไม่มีกฎหมายรองรับ

แล้วกลับมาต่อวาระสามทำไม่ได้
หรือ ชะลอไว้แล้วไปดำเนินการตามกระบวนการส่งให้
สารลำนุนวิจัยหน้าที่และอำนาจของเราตามข้อบังคับข้อที่สามสิบเอ็ด
ท่านประธานครับ ถ้าคำถาม ความประสงค์ในการวินิจฉัยหน้าที่อำนาจของเรา
ครับท่านจุลินได้นำเสนอในสภาแห่งนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่าคำถามนี้สารลำนูนจะไม่รับวินิจฉัยครับ
เพราะอะไรครับเพราะมันอยู่ในกระบวนการการทำหน้าที่ของเรา
มันเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ศาลไม่แตะ ไม่ก้าวล่วง นะครับ
แล้วท่านจะส่งกลับ มันก็เข้าปัญหาเดิมก็คือเราก็ต้องมาทำหน้าที่เราต่อ
การที่เข้ารับวินิจฉัยตามสองรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบวงเล็บสองเนี่ยท่านประธานวรรคหนึ่งเนี่ยนะฮะ
เขาชี้ไปที่หน้าที่เลยเขาไม่ได้ไปชี้ที่หน้ากระบวนการ
เขาแค่บอกว่าฉันไม่ใช่กฤษฎิกาที่จะเป็นที่ปรึกษากฎหมายฝ่ายรัฐสภา
ไม่ใช่ครับท่านประธานผมเชื่อว่าเขาไม่รับอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นการส่งให้สารวินิจฉัยเนี่ยผมไม่เห็นด้วย
และมันไม่มีข้อ หลักฐานสนับสนุนอย่างชัดเจนว่าจะเข้าตรงตามมาตราสองร้อยสิบวงเล็บหนึ่ง วรรคหนึ่งวงเล็บสอง
ท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานครับ ผมอยากให้รัฐสภาแห่งนี้ได้ช่วยกันนะครับ
การที่จะมาวินิจฉัยว่ารัฐธรรมนูญตกไปเนี่ย เหมือนกับหลายท่านกำลังพิจารณาอยู่ขณะนี้นะครับ
นั่นคือ ท่านใช้หน้าที่อำนาจเกิน กับสิ่งที่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเขียนไว้
ไม่มีคำพูดใดเลยบอกว่าที่สภาทำมาผิด ไม่มีเลยครับ ไปตรวจสอบตรวจทานได้ทุกบรรทัดเลย
ในข้อพินาของคำวินิจฉัยกลางเนี่ย ท่านอย่าเอาวินิจฉัยส่วนตนมาอ้างนะครับ
มันไม่เกี่ยวกันต้องไม่ใช่กลางไม่มีครับว่ารัฐสภาทำไม่ได้
และที่สำคัญเราทำมาแล้ว ผ่านมาแล้วสองแล้ว
ถ้ารัฐสภาส่งไปปุ๊บเนี่ยถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับนะครับ ถ้าทำไม่ได้ท่านต้องบอกว่าที่ผ่านมาทำไม่ได้
สารท่านไม่ตอบครับเป็นหน้าที่คุณคุณก็ทำไปดิ

อยากให้รัฐสภาหาทางออกครับ

แต่ทางออกที่ดีที่สุดที่ผมเสนอสองสามแนวทาง

ไม่ผ่านก็ได้ครับก็รับผิดชอบไป

คำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญว่าทำก่อน

เรานำทุนเก้าครับประกาศใช้เป็นรัฐมนูล

ก็อาศัยบทบรรยัติที่มีอยู่ในลำนูนครับ
ไปดำเนินการจัดทำลำนูลฉบับใหม่

ตามที่เราเขียนและออกแบบไว้ตรงนี้

เราออกแบบการทำรัฐมนุนฉบับใหม่
เราไม่ได้เขียนรัฐมนุนฉบับใหม่

เราออกแบบรัฐมนุนฉบับใหม่

อยากให้สมาชิกรัฐสภาเราช่วยกัน

อย่าให้รัฐมนูลฉบับนี้นะครับ
ก่อนที่จะคลอดครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยท่านประธานครับ
ด้วยความเคารพท่านประธานครับวันนี้ผมผูกได้ไคล้สีดำฮะ
เป็นชุดไว้ทุกข์ครับ ผมไว้ทุกข์ให้กับเจตนารมณ์ที่จะคว่ำรัฐธรรมนูญ
หรือล้มรัฐธรรมนูญหรือทำแท้งรัฐธรรมนูญ และผมเรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภาพรุ่งนี้ครับ
แต่งชุดดำมาเต็มสภาฮะ เพื่อบอกกับพี่น้องประชาชนว่าพวกเราไม่เห็นด้วยกับวิธีการ ที่จะล้มรัฐธรรมนูญที่ต้องไปฟังอำนาจประชาชนในการตัดสินว่าเขาจะทำหรือไม่ทำ
กราบขอบคุณท่านประธานครับ ครับ